อีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะที่จังหวัดบุรีรำคนเคยรักกันค่ะอดีตสามีภรรยาคือเลิกรากันไปแล้วนะ
แต่ก็ยังมีการแวะเวียนมานั่งดื่มเหล้าอะไรกันบ้างคราวนี้ดื่มเหล้าพูดจาไม่เข้าหูทะเลาะกันนะคะ
ฝ่ายอดีตสามีเอาไม้ฟาดฝ่ายหญิงเอามีดพระฟันคอแล้วก็เอาผ้าคลุมเอาไว้ค่ะ
ฝ่ายหญิงนอนจมกองเลือดอยู่ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงแบบนี้เคราะห์ดีจริงๆนะคะเพื่อนบ้านแวะมาหาพอดี
ช่วยได้ทันแต่อาการก็สาหัสอยู่อย่างนี้เลยคุณผู้ชม
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะในพื้นที่ตำบลส้มป่อยอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยลักษณะคือเป็นบ้านชั้นเดียวที่ซอกข้างบันไดทางขึ้นประตูหน้าบ้าน
พบร่างนางเพลเนี่ยค่ะนางเพลเศษจันทร์วัยหกสิบหกปี
จมกองเลือดหายใจรวยรินแล้วก็มีผ้าห่มสีเขียวคลุมลำตัวอยู่ค่ะ
กู้ชีพอบตส้มปล่อยนะคะก็รีบตรวจสอบเพราะว่าทางบาดแผลเนี่ยมีร่องรอยของมีคมเฉือนเข้าที่คอด้านขวา
ยาวประมาณสิบเซนติเมตรใกล้กับเส้นเลือดใหญ่ด้วย
เบื้องต้นประเมินเวลาน่าจะถูกทำร้ายมา ห้าถึงหก ชั่วโมงแล้วนะคะ
เพราะคราบเลือดมันเริ่มแห้งแล้วเจ้าหน้าที่ก็รีบปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วส่งโรงพยาบาลทันที
ตรวจสอบที่เกิดเหตุมีมีดพระอยู่หนึ่งเล่มมีท่อนไม้แล้วก็มีไม้หน้าสามเปื้อนเลือดตกอยู่ด้วยนะคะ
สอบถามคนแถวนั้นเขาบอกว่านางเพลเนี่ยแกอาศัยอยู่คนเดียวแต่ว่าแกเคยแต่งงานนะ
เคยมีสามีอดีตสามีเนี่ยชื่อในเกินเสาชัยอายุห้าสิบสามปีแต่ก็เลิกกันไปแล้วล่ะ
แต่บางครั้งก็เห็นแวะเวียนมานั่งดื่มเหล้ากันบ้างเป็นครั้งคราว
ตำรวจก็ตามเบาะแสไปเลยค่ะไปหาในเกินที่บ้านพักโคกขี้เหล็กในอำเภอโนนดินแดงที่เดียวกันนี่แหละ
อยู่ห่างจากบ้านของนางเพ็ญสามกิโลเมตรคุมตัวมาสอบปากคำไม่ต้องสอบนานเลยนะคะ
นี่คนนี้คือในเกินนะเสื้อสีเขียวสะท้อนแสงเนี่ย
เขาบอกว่าก็วันนั้นก็ไปนั่งดื่มเหล้ากับนางเพ้นนี่แหละ
ต่างคนต่างเมาก็เริ่มพูดจาไม่เข้าหูกันแล้วอยู่อยู่นางเพลอะ
ด่าถึงพ่อถึงแม่เขาขึ้นมาด้วยเมาด้วยเลือดขึ้นหน้าด้วย
มันโมโหอะก็เลยคว้าไม้ที่อยู่ตรงนั้นอะ
ฟาดนางเพลเข้าไป ไม่พอคว้ามีดพระที่อยู่แถวนั้น
ฟันคอเข้าไปจนบาดเจ็บสาหัสอีก เสร็จแล้วก็เดินกลับบ้าน
ค่ะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยวันนี้เราส่งคุณภูริพัฒน์บุญนิน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุค่ะ
ไปดูสถานที่เกิดเหตุนี่ค่ะลักษณะเป็นบ้านแบบนี้
ตอนที่ไปถึงเนี่ยประตูก็ไม่ได้ปิดล็อกนะคะ
ข้างในก็เข้าของกระจัดกระจายเลย จุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
บันไดทางเข้าบ้านยังคงมีคราบเลือดขนาดใหญ่แห้งกลางติดอยู่
มีกระสอบแล้วก็กองฟืนจำนวนนึงตกอยู่ด้วยค่ะเนี่ยค่ะ
ลักษณะบ้านก็เป็นแบบเนี้ยจริงจริงลักษณะบ้านเหมือนไม่ค่อยมีคนอยู่เลย
อันนี้คือคราบเลือดแล้วเนี่ยของมันวางกระจัดกระจายอยู่แบบนี้ค่ะ
ไปคุยกับคนที่เจอนางเพลเป็นคนแรกคือนางทองสินตึกสันโดดนะคะ
เป็นเพื่อนสนิทกับนางเพลเลยเป็นเพื่อนบ้านกันนี่แหละบ้านอยู่ติดกัน
บอกตอนเช้าเมื่อวานเนี่ยมาเก็บใบกระเพราข้างบ้านนางเพล
ได้แล้วก็เลยเออแวะไปหาเพนหน่อยละกันเนอะ
เพราะปกติเพ้นก็จะมาหาเธอช่วงเช้ามืดเป็นประจำทุกวัน
วันนี้ไม่เห็นมา ไปถึงบ้านเห็นประตูบ้านเปิดทิ้งไว้
ก็งงงสักพักได้ยินเสียงช่วยด้วยช่วยด้วย
เสียงมันเบาอะเธอก็พยายามมองหาเอ๊ะ
เสียงเหมือนเพนเลยอะแต่ว่ามันมาจากตรงไหนอะ
หาที่มาเสียงไม่เจอจนกระทั่งนางเพลนะคะใช้แรงเฮือกสุดท้าย
เอื้อมมือมาแตะตัวเธอตรงบันไดอะ เธอเหลือไปโอ้โห
เพนนอนเลือดเต็มใบหน้าเต็มลำตัวเลยนะคะแล้วก็มีผ้าห่มสีเขียวคลุมอยู่แบบเนี้ย
นี่คือภาพที่เธอเห็นอารำตกใจค่ะ
กรี๊ดแล้ววิ่งวิ่งออกไปตั้งสติก่อนวิ่งออกไปตั้งหลัก
แล้วรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเลยนะคะ
นอนอยู่ตรงนี้แหละ ไม่เห็น ตอนนั้นป้าขึ้นไปบนบ้านไม่เห็นแก
ทำไมถึงไม่เห็นมีอะไรคลุม ไม่เห็น ผ้าเขาคลุมไว้นี่ป้าก็
เปิดประตูเนอะไม่เห็นแกตรงนั้นนะไม่เห็น เห็นเป็น
นี่คุณยายเคาะประตูอย่างนี้แหละแกเปิดประตูไว้ง่าย
นี่ก็เปิดประตูโอ้เนอะ เพนอยู่ไหนได้ยินว่า ป้าป้า
ช่วยด้วยป้าช่วยด้วยคนอยู่ไหนคนอยู่ไหนพอถ้าป้าเหลียวไป
อย่างนี้เนอะ เห็นเลือดอาบเลย ลงจากตรงนี้วิ่งไปเลย
ปกติแกอยู่บ้านหลังนี้กับใคร อยู่คนเดียว แกอยู่คนเดียว อืม
แล้วคนทำอะมาจากไหน โอ้หนอคนทำก็ ก็สามีเราแกนั่นแหละ สามีคนที่ อืม
แกก็จากกันไปนานแล้วเนอะตั้งหกเจ็ดปีแล้วเพิ่งมาร่วมกันอีกนี่นะ
ทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยแต่ก็ทะเลาะกันบ่อยอยู่แต่ไม่รู้ปัญหาว่า
แต่จะมีทะเลาะเรื่องอะไรกันไม่รู้แหละ นายกิตินินโชคหนึ่งในกู้ภัยที่เข้ามาช่วยเหลือนางเพนเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าโอ้โหตอนเข้ามาเนี่ยร่างกายนางเพ็งคืออิดโรยมาก
หายใจก็คือรวยรินเต็มที่แล้วและเนี่ยคุณผู้ชมลองดูสถานที่ที่ที่เธอนอนถูกทำร้ายแล้วก็นอนบาดเจ็บอยู่
คือมันมีของกองเยอะไปหมดเลยแล้วก็รวมถึงมีผ้าสีเขียวคลุมร่างอยู่ด้วยอะ
คือถ้าไม่สังเกตดีก็มองไม่เห็นนะคะ
เกิดน่าจะประมาณสันนิษฐานแล้วประมาณน่าจะเลยหกทุ่มนะครับโหเลยหกทุ่มไปแล้ว
ตอนตอนนั้นเนี่ยเลือดเต็มหน้าเต็มตาแก ครับเต็มอย่างนั้นมันที่เห็นในภาพครับ
ครับมันจะมีมีดอยู่เล่มหนึ่งอยู่เนี่ย

พูดได้ครับถึงโรงพยาบาลก็พูดได้
เพื่อนบ้านของนางเพลนะคะก็เล่าบอกว่า
ก็รู้แหละว่านางเพลกับในเกินเลิกกันไปนานแล้วล่ะ
แต่เหมือนกับว่าก็ยังคงเป็นเพื่อนกันอยู่อะไรอย่างนี้
ก็เห็นนายเกินแวะเวียนมาหามานั่งดื่มเหล้าพูดคุยกันบ้าง
แล้วก็เห็นว่าดื่มเหล้าทีไรนะทะเลาะกันทุกทีเลย
แต่วันเกิดเหตุไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรเลย
หรือว่าไม่ได้แบบเห็นถึงความผิดปกติอะไรนะคะ

บอกว่าเออแม่ก็รู้แหละว่าลูกชายเนี่ยคบกับนางเพลนานแล้วล่ะ
แล้วก็ไปมาหาสู่กันอยู่เป็นประจำถึงแม้จะเลิกกันไปแล้วอะนะ
วันเกิดเหตุที่ลูกชายไปก่อเหตุแล้วกลับมาบ้านอะ
ก็ไม่ได้เล่าอะไรให้แม่ฟังก็กลับมาเฉย
กระทั่งรู้ข่าวตอนตำรวจบุกมาจับถึงบ้านนี่แหละ
ทีนี้จำได้ไหมคะในเกินให้ปากคำกับตำรวจเนาะ
บอกว่าเขาทำลงไปเพราะว่าเมาแล้วก็นางเพลเนี่ยด่าพ่อด่าแม่เขา
ก็เลยเอาไม้ฟาดและเอามีดพระฟัน
แต่พอแม่ของนายเกินไปเยี่ยมนายเกินที่โรงพักค่ะ
แม่บอกลูกชายเล่าให้แม่ฟังว่านางเพ็ญน่ะมาดุด่าแล้วก็ตีหัวลูกชายจนบวมปูดก่อน
ลูกชายก็เลยผลักนางเพลล้มลงแล้วเจ้าตัวก็ล้มไปฟาดกับบันไดที่เป็นกระเบื้องปูนจนหัวแตกเอง
แม่บอกปกติลูกแม่ก็ไม่ได้เป็นคนโมโหร้ายหรือเป็นคนที่จะลุกขึ้นมาเอาอาวุธทำร้ายคนอื่นนะ
กบกับเพ้นน่ะนะ ใช่ใช่
หลายปีแล้วได้กันตั้งหลายปีแล้ว อืมจ้ะไม่ใช่เดือนสองเดือนไม่ใช่นะหลายปีแล้ว เขาเขาทะเลาะเบาะแว้งเขาอะไรกัน
จ้าแบบนี้ฉันก็ไม่ได้รู้ไม่ได้อยู่ทางนู้นฉันก็ไม่รู้ จ้าฉันไม่รู้เรื่องดอก อืม อืม แล้วแล้วลูกชายเคยเล่าให้ฟังไหมว่ามีปัญหา
ไม่มีไม่ลูกชายไม่ได้ฟังว่าวให้ฟังฉันก็ไม่รู้ ก็เมื่อวานก็ไปเก็บหอย
ไปเก็บน้ำกันพี่น้องนี่แหละไปเก็บน้ำกัน
มาถึงปั๊บก็เห็นตำรวจมาอยู่บ้าน
เราได้คุยกับลูกสาวของนางเพลด้วยนะคะนางสาวราตรีเย็นน้ำค่ะ
บอกว่าดูข่าวมาก็หลายครั้งนะเวลาดูข่าวก็เออ
แล้วก็เห็นใจทั้งทั้งคนเจ็บทั้งคนก่อเหตุอะเนาะ
แต่พอมาเจอกับตัวเองเธอบอกโอ้โหเข้าใจเลยอะ
มันรับไม่ได้จริงเธอบอกเลยนะว่าต่อให้ในเกินมาขอโทษมาขอคำ
นาเธอบอกเธอไม่ยกโทษให้นะคะแล้วเธอก็บอกด้วยว่าปัญหาเนี่ยไม่ใช่ว่าเรื่องหึงเรื่องชู้สาวอะไรแน่นอนก็คงจะไม่พอใจที่ถูกแม่เธอต่อว่าแหละเพราะว่าแม่เธอเนี่ยเวลาต่อว่าใครเนี่ยแม่พูดแรงแต่ตอนนี้อาการแม่สาหัสมาก
ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลาแถมเสี่ยงจะพิการด้วย
เพราะว่าโดนแทงทะลุลิ้นนะคะ
มันโหดเยี่ยมมากคือแต่ก็ยอมรับว่าแม่แกก็ถือว่าเข้มแข็ง
แต่ถ้าไปเจอนานกว่านี้แม่ก็ไม่รอดถ้าถ้ามีคนไปเจอนานกว่านี้
แม่ไม่รอดแน่นอนค่ะ ถึงที่สุดค่ะ ถ้าใน กบจะมาขอโทษทางครอบครัว
ไม่ค่ะ ไม่เพราะว่าไม่ เพราะว่า เราก็ไม่เคยไปพูดคุยกับ
ไม่เคยแต่ไม่ไม่เคยทำความรู้จักแต่ก็เห็นแต่แม่แต่ว่าไม่ไม่ได้อะไร
อะไรกับเขาอยู่แล้วแต่ก็ไม่คิดว่าอะอยากมามาที่บ้านก็มา ไม่ค่ะ แต่ว่า แต่ไม่ได้ว่าอะไร
ไม่คิดว่าจะมาทำกับแม่ขนาดนี้เสี่ยงที่จะพิการด้วย
เพราะว่าลิ้นลิ้นแกออกมาข้างนอก เสี่ยงที่จะพิการเพราะว่าหมอต้องดูดูพรุ่งนี้ค่ะ
เพราะว่าเขาแทงแทงแทงขึ้นทะลุลิ้น
เบื้องต้นสถานีตำรวจภูธรดินแดงแจ้งข้อหากับนายเกินในความผิดฐานทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บนะคะ
ส่วนจะสาหัสหรือไม่เนี่ยอันนี้ก็คือเดี๋ยวต้องรอผลอย่างเป็นทางการของแพทย์มาประกอบสำนวนถึงจะสามารถแจ้งข้อหาเพิ่มได้
เกินตอนนี้ก็ถูกนำตัวไปฝากค้างที่ศาลจังหวัดนางรองเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ